เพื่อให้คุณผู้ชมเข้าใจโครงการและบริษัท
ประชารัฐรักสามัคคีประเทศไทยจำกัดมากยิ่งขึ้น
ติดตามเรื่องราวความน่าสนใจของบริษัทแห่งนี้
ซึ่งเป็นบริษัทของประเทศไทยจากรายงาน
บริษัทประชารัฐรักสามัคคีจำกัด
ที่ผลึกกำลังจากความร่วมมือของภาครัฐเอกชนและประชาสังคมเข้าด้วยกัน
ซึ่งขั้นตอนของบริษัทจะดำเนินการโดยให้จดทะเบียนจัดตั้ง
ประชารัฐรักสามัคคี ตามชื่อจังหวัดในรูปแบบกิจการหรือธุรกิจเพื่อสังคม
ที่ไม่มุ่งหวังกำไรเพียงอย่างเดียว
แต่จะระดมผู้ลงทุนที่เป็นหุ้นส่วนจากภาคธุรกิจเอกชนในระดับชาติ
หรือในพื้นที่ตามสภาพปัญหาและศักยภาพของพื้นที่
โดยให้จังหวัดแต่งตั้งคณะทำงานขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก
และประชารัฐจังหวัดที่มีผู้ว่าราชการจังหวัดและภาคเอกชน
รวมทั้งภาคประชาสังคมเป็นคณะทำงานทำหน้าที่บูรณาการการทำงาน
ซึ่งระยะเริ่มแรกได้เปิดบริษัทนำร่องแล้ว ห้า จังหวัด
คือจังหวัดภูเก็ต เพชรบุรี อุดรธานี เชียงใหม่ และบุรีรัมย์
คือทุกคนมีสิทธิ์ที่เข้ามาเป็นเจ้าของ
นะครับเพราะทั้งหมดเนี่ยทางเราก็จะมีหน้าที่ในการตัวขับเคลื่อนเท่านั้นเอง
ทั้งหมดเงินทุนก็จะระดมมาจากที่ต่างก็มาช่วยกัน
จริงก็คือว่าก็เหมือนเราเอาเงินไปบริจาค
แต่ว่าครั้งนี้เราก็ไม่ได้ใช่เราก็คงจะเป็นการเอาเงินมาลงทุน
เพื่อไปสับสนุน ในเรื่องต่างที่จะขับเคลื่อน
ไม่ว่าการแปรรูปให้เกิดในรูปธรรมการขับเคลื่อนตลาดหรืออะไรแต่
แต่ทั้งนี้ทั้งหมดเนี่ยจะจะเน้นไปเรื่องการใช้เรียกว่า
ใช้มันสมองและกายภาพการเครือข่ายหรืออะไรต่าง
ซึ่งตีมูลค่าไม่ได้แต่จะทำให้
ตรงนี้จะทำให้มันมีการเกิดขึ้นเป็นองคาพยับ

ซึ่งระหว่างการมอบนโยบายประชารัฐพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีย้ำว่า
การจัดตั้งบริษัทประชารัฐรักสามัคคีประเทศไทยจำกัด
เปรียบเสมือนแผนที่นำทางหรือไฟส่องสว่าง
ที่ต้องสอดคล้องไปกับแผนปฏิรูปประเทศ
เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากให้มีความเข้มแข็ง
ทุกภาคส่วนมีความเชื่อมโยงกัน ให้แต่ละชุมชนเกิดการพัฒนานำไปสู่รายได้ที่เพิ่มขึ้น
ไม่ใช่การตั้งบริษัทเพื่อผูกขาดให้กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ผมหวังว่าอย่างยิ่งว่าในระยะสองปีนะครับ

ปีนี้ว่าไฟฉายผมจะติดต่อหรือเปล่านะ
เพราะฉะนั้นคนเปิดปิดไฟฉายก็ต้องระวังตัวอย่าให้ถ่านหมดนะ
ผู้ว่านะอืมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
เดินหน้าประเทศให้ผมหน่อยนะ

ขณะเดียวกันก็ได้ตั้งเป้าหมายจะทำให้ครบทุกพื้นที่ เจ็ดสิบหก จังหวัด
หรือ สิบแปด กลุ่มคลัสเตอร์จังหวัด
แต่ทั้งนี้ต้องขึ้นอยู่กับความพร้อมของชุมชนและเม็ดเงินลงทุนที่อาจมีความแตกต่างกันไป
ซึ่งในแต่ละพื้นที่จะใช้คำว่าบริษัทประชารัฐรักสามัคคีตามด้วยชื่อจังหวัด
โดยบริษัทประชารัฐแห่งแรกที่จัดตั้งขึ้นคือบริษัทประชารัฐภูเก็ตจำกัด
ที่ถือว่ามีความพร้อมที่สุดโดยมีทุนจดทะเบียนเริ่มต้น ห้า ล้านบาท
ทุนเรียกชำระร้อยละยี่สิบห้า ซึ่งประกอบไปด้วยเม็ดเงินจากกลุ่มเอกชนในท้องถิ่นมากกว่า หนึ่ง ล้านบาท
และบริษัทไทยเบฟ หนึ่ง ล้านบาท
โดยมีคณะกรรมการที่ปรึกษาเป็นตัวแทนจากประชารัฐในการดูแลนโยบายภาพรวม
นอกจากนี้ยังมีความร่วมมือจากเอกชนรายอื่น
ช่วยเหลือในด้านของช่องทางการตลาด
เพื่อเร่งระบายสินค้าในฤดูที่มีผลผลิตออกมาจำนวนมาก
ซึ่งทั้งหมดนี้มีเป้าหมายเพื่อหวังให้ประชาชนเป็นรากแก้ว
อย่างรากลึกอย่างมั่นคงแข็งแรงให้กับประเทศไทยในอนาคต
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
นำร่องหลายจังหวัดแล้วนะครับ เอาใจช่วยสำหรับโครงการนี้
และสิ่งที่น่าจะได้เห็นคือระยะแรกนายกมั่นใจว่า

สำหรับบริษัทประชารัฐรักสามัคคีประเทศไทยจำกัด